ภาคใต้ก็ยังคงมีเหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้นนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้ค่ะที่ปากทางเข้าโรงเรียนบ้านควนประตำบลนาประดู่
ในอำเภอโคกโพนะคะชุดคุ้มครองตำบลนาประดูกหกนาย
เป็นทหารพรานหนึ่งนายแล้วก็อศห้านายค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์สามคันจัดกำลังส่งครูออกจากโรงเรียนบ้านควนประ
ก็ให้คณะครูขับรถยนต์นำหน้าชุดคุ้มครองขี่ตามหลัง
แต่พอมาถึงที่เกิดเหตุ มีคนร้ายไม่ทราบจำนวนที่ซุ่มอยู่ป่าข้างทางอะค่ะ
กดระเบิดแสวงเครื่องสิบกิโลกรัมที่วางไว้ริมถนนระเบิดเสียงดังลั่นเลยนะคะ
แล้วแรงระเบิดก็ทำให้รถจักรยานยนต์ชุดคุ้มครองที่อยู่ตรงกลางเนี่ยกระเด็นปลิวตกข้างทางเลย
ส่วนที่เหลือค่ะตั้งสติได้ก็ยิงเข้าป่าสกัดการโจมตีเลยจนคนร้ายเนี่ยล่าถอยเข้าป่าไป
หลังเกิดเหตุมีอาสาสมัครบาดเจ็บสาหัสสองนายด้วยกัน
คือนายพงศักดิ์ยอดใจค่ะถูกสะเก็ดระเบิดเข้าที่ศีรษะ

อีกคนนึงคือนายพันลบศรีทองแก้วถูกสะเก็ดระเบิดที่ศีรษะและใต้ราวนมซ้าย
เป็นแผลชะกันเสียเลือดมากสุดท้ายเสียชีวิตด้วยนะคะ
ส่วนคณะครูนั้นขับรถพ้นจุดเกิดเหตุก็เลยไม่ได้รับอันตรายค่ะ
ไปตรวจสอบดูที่เกิดเหตุพบหลุมระเบิด
มีชิ้นส่วนระเบิดกระจายอยู่ทั่วบริเวณ
มีปลอกกระสุนจำนวนมากตกเกลื่อนถนนก็เก็บไว้เป็นหลักฐานหมดแล้ว
เจ้าหน้าที่ปิดล้อมตรวจค้นเจอรองเท้าแตะและโทรศัพท์มือถื
ตกอยู่ห่างที่เกิดเหตุสามร้อยเมตรค่ะ
เชื่อว่าคนร้ายยังคงอยู่ในพื้นที่
และมีแนวร่วมให้ความช่วยเหลือ
ซึ่งอาสาสมัครที่เสียชีวิตนะครับ
เจ้าหน้าที่ประสานครอบครัวแล้วก็พบว่า
ภรรยากำลังตั้งคันได้ห้าเดือน
ตอนนี้ทางหน่วยงานก็พยายามที่จะเข้าไป
ช่วยเหลือครอบครัวเต็มที่นะครับ